ไปดูเรื่องของสาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะ

เราเนี่ยนะแค่ฟังเรื่องยังกลัวเลย เออก็ร้ายๆเหมือนกันนะเออกระสือกระหายเลือดเลือดเองเองนะคะเลยเจอพี่แจ๊กกะลีนพอดี คือแววตานางได้นะ

ขอถามสักหน่อยนะคะว่าเออเจอเรื่องแบบลี้ลับอะไรบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังน้ำตาลค่ะ
ตอนนั้นคือมีวันหนึ่งที่ถ่ายตอนคืนแล้วเป็นฉากที่ตานต้องถอดหัว
ใช่แล้วกล้องก็ต้องอยู่ข้างหน้าเราอะไรอย่างนี้
แล้วตันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรหล่นมาหาเรา
เราก็เลยรู้สึกแบบกำลังจะหันไปอย่างนี้ปุ๊บ
แล้วก็เหล็กหล่นมาปึ้งตรงนี้พอดีเลยค่ะ

ไหว้ทุกครั้งค่ะพี่ที่กองก็ไหว้ทุกครั้ง
แล้วก็ผู้กำกับเราก็แบบเหมือนกับขอโทษตานใหญ่เลย

มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
ไม่เป็นไรนะคะถ้ามาจงมาเจอมาเห็นแล้วดีดันให้เราดังเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะ
มาเถอะค่ะผีสางนางไม้ก็เป็นกำลังใจกันด้วยละกัน

เออนะคะเต้นรวยไปเลยทีเดียวนะคะ